ไปดูเรื่องวุ่นกันหน่อยเขาบอกว่าวุ่นกันทั้งบางเลยค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยนับสิบคนนะต้องระดมกำลังเอารถกระเช้า
วุ่นวายกันขึ้นไปบนทางด่วนบุรพาวิถีช่วยใครไปดูสิคะ
เป็นนาทีชีวิตเลยนะคุณผู้ชมนี่คือ ทางด่วนบุรพาวิถี ไปอยู่ข้างล่าง เออ
ทีมกู้ภัยทางสูงชุดโรยตัวของมูลนิธิปอเต็กตึง
พร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษทางด่วนบุรพาวิถีเนี่ย
เอากระเช้าขึ้นมาขนกันมากว่าสิบคนเพื่อที่จะไปช่วยเห็นยัง เห็นหรือยัง เห็นหมา ก็นั่นนะสิ มันไปติดอยู่ตรงนั้น น้อง หมา อะแล้วไปอยู่อย่างนั้นได้ยังไง เออ
ยังไงอะ นึกไม่ออกจริง อาจจะเดินขึ้นไปแล้วแบบตกลงไปอยู่ตรงนี้เนาะแล้วออกมาไม่ได้ มันร่วงลงไปยังไงที่แบบว่าที่ที่คือ แล้วก็ไม่รู้ว่ากี่วันแล้วด้วย คือนึกไม่ออกจริงๆว่าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงแต่พอเจอก็ต้องช่วยนะคะเป็นนาทีชีวิตของมันเลยเป็นสุนัข

เอส วัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายโมงเมื่อวานนี้เองค่ะ

ก็เลยต้องเดือดร้อนวุ่นวายกู้ภัยมาช่วยกันทั้งบางแบบนี้แหละค่ะ

น้องหมามันกลัวคนเขาไม่ให้เจ้าที่จับเจ้าที่ก็เอาของไปล่อให้มันกินให้มันไว้ใจก่อน
แล้วค่อยรูปหัวมันก็เออมันก็เลยเดินเข้ามาหาเขา

เพราะว่าก็ประวัติพรั่นพรึงนะว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง

ไม่รู้กี่วันแล้วด้วยนะครับสงสารทีเดียวนะครับ